ลุงโหดโมโหหลานดื้อฆ่าหมกศพยัดบ่อเกรอะแล้วดูสิ ขนาดนั้น เลยเหรอ
บ่อเกลอะหลังบ้านเอาหลานไปยัดใส่ในท่อตรงนั้นไว้
คุณผู้ชมนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเปิดดูนะ
เจอหลานนอนอยู่ในบ่อเกลอะแบบนี้
แล้วหลานเก้าขวบน้องแฮกวัยเก้าขวบค่ะ
โดนลุงแท้ทำร้าย
ก่อนที่ลุงจะทำร้ายพ่อของน้องแฮก
ซึ่งก็เป็นน้องของลุงนั่นแหละยังเตรียมกับข้าวเอาไว้ให้

แต่ปรากฏว่าลุงอยู่กับหลานสองคน

หลานกินกับข้าวจนหมดไม่เหลือไว้ให้ลุงเลยเลยโมโห

นี่ไงหลานอายุเก้าขวบ
แล้วลุงอายุห้าสิบสี่แต่โมโหหลานแบบนี้
ตำรวจสพสุวรรณคูหาค่ะเข้าไปตรวจสอบนะคะที่บ่อเกลอะหลังบ้าน

คือลักษณะความหน้าเสียชีวิตอยู่ในบ่อเกลอะ
นี่กว่าจะเอาร่างของน้องแฮกขึ้นมาได้
ก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ
คนที่ทำเนี่ยคือนายสมโฮงนันทาหรือว่าลุงโฮงอายุห้าสิบสี่ปี

เพิ่งจะมาเจอศพของน้องแฮกในบ่อเกลอะในวันอาทิตย์คุณผู้ชม
แล้วเราก็ไปคุยกับป้าและลุงอีกคนนึงของน้องแฮก
เขาพาทีมข่าวไปดูจุดที่เจอศพของน้องแฮก

แล้วจุดทูปบอกดวงวิญญาณน้องแฮกนะ
ขอ ให้ไปสู่ สุขติอันนี้ตอนที่ ป้า ทำ พิธีนะคะคือน้องไปบอกเขาฝันใด บ่หาย ไปหมด
ป้าเล่าให้ฟังแบบนี้ป้านะ
สงสารแฮ็กมากป้าเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงแฮ็กมา
เพราะว่าพ่อแม่ของแฮกเขาเลิกกันแล้วทุกวันนี้
อยู่กับพ่อพ่อแฮกในตอนเช้าก็ต้องเอาไปขายไอติม
พ่อก็จะเอาแฮ็กเนี่ยมาฝากกับป้าแต่ไอ้วันที่เกิดเหตุนั้นน่ะ
ตัวป้ากับสามีป้าเนี่ยนะออกไปทำบุญ
ดังนั้นเลยไม่มีใครอยู่บ้านก็มีแค่ลุงโฮงกับน้องแฮก

ทีนี้ตอนแรกเนี่ยนะพ่อของน้องแฮกกลับมาถึงเนี่ยนะ
เห็นแล้วแหละว่าลุงโฮงหรือว่าพี่ชายเนี่ยนะ

พ่อก็เลยไม่ได้มานอนที่บ้านนี้ไปนอนอีกที่หนึ่ง
ทีนี้ก็แบบเอ๊ะแฮ็กแฮ็กหายไปไหน
พยายามจะหาลูกชายพ่อก็หาแฮ็กไม่เจอ
จนเช้าวันอาทิตย์ช่วงเจ็ดโมงเช้า
พ่อก็มาหาที่บ้านลุงพงศ์อีกทีนึงนะ
มาตามหาแฮ็กแต่ไม่เจอไง
จนเห็นว่าแฮ็กไม่น่าจะไปบ้านเพื่อนแล้วแหละ
ในเมื่อนี่นี่จักรยานน้องแฮกจอดอยู่ตรงนี้
เอ้า ลูกต้องอยู่ที่บ้านแน่เลยพ่อเอกใจแบบนี้
ดังนั้นพ่อเดินหาทั่วบ้านเลยนะ
เดินหาแล้วมาสังเกตเห็นมีสังกษี
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นสังกษีปิดอยู่ตรงบ่อเกลอะอยู่
พ่อเลยตัดสินใจนี่สังกษีอันนี้ค่ะ

เปิดสังกษีดูเห็นว่าศพลูกอยู่ในบ่อเกลอะแบบนี้

แล้วตำรวจก็คุมตัวลุงโฮงไปสอบปากคำ
ลุงหงก็ยอมรับว่าทำร้ายร่างกายแฮ็กจนเสียชีวิตจริง
ตอนนั้นน่ะนอนอยู่ในห้องอยู่ไง

ดังจนลุงอะรำคาญลุงก็ตื่นขึ้นมาแล้วลุงก็ออกไปหา
ตอนนั้นแฮกกำลังกินข้าวอยู่ แล้วเห็นว่าแฮกกินกลับไปหมดเลย โมโห ใช่ ถีบหลานจากด้านหลังเหยียบคอเอาไม้ตีหลาน อ๋อ โมโหหิวด้วย อ๋อ โอ้โห

เอาร่างของหลานใส่กล่องโฟม
แล้วซ่อนไว้ในรังโฟมนั่นแหละค่ะเอาไว้ในครัว
พอตอนกลางคืนค่อยลากรังโฟมมานี่

ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณผู้ชม

ก็หลานมันดื้ออะมันชอบแบบ
ด่าแล้วมันก็วิ่งกระโดดข้ามหัวผู้ใหญ่ไปมา
บอกตั้งหลายรอบแล้วไม่รู้จักฟัง
แล้วทีนี้ตำรวจก็เลยถามไงว่าเอ๊ะ
พอนี่รังโฟมอันนี้เลยพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
เป็นรังมรณะหลังจากที่หลานนิ่งแล้ว
เอามาใส่รังโฟมแล้วก็ไว้ในครัวเนี่ย
จนตอนเช้าค่อยลากรังไปเอาร่างหลานไปใส่ในบ่อเกลอะ

ลุงโฮมเนี่ยมีปัญหากับพ่อของน้องแฮกหรือเปล่า ฝั่งลุงโฮม ก็บอกว่าอ๋อ ก็ ไม่ค่อย ถูกกันหรอกเคย มีเรื่องกัน มาก่อน แต่เชื่อไหมว่าฆ่าหลานก็ให้ข้อความกับ ไปเจ้าหน้าที่ ตำรวจแล้วครับ มีเรื่องตำรวจ
ตายนะลุงยังไม่ขอโทษครอบครัวของฝั่งหลานเลยอะฝากบอกแต่แม่ของตัวเองนั่นแหละบอกว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวลองฟังลุงโฮงค่ะ

ฟังแล้วคุณผู้ชมรู้สึกยังไงคะ เนี่ยหลานเก้าขวบลุงห้าสิบสี่อะ อืม
พ่อของน้องแฮกเนี่ยนะไปรับร่างลูกชายที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่จังหวัดขอนแก่นร้องไห้
แล้วพ่อของน้องแฮกบอกว่าไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับผมกับพี่ชายที่บอกมีความขัดแย้งกันอะ
แล้วผมก็ไม่แน่ใจด้วยนะว่าที่พี่บอกว่าลูกผมดื้อแล้วก็หิวโมโหหิวน่ะ
มันจะใช่เหรอใช่สาเหตุถึงขั้นต้องฆ่าหลานต้องเหยียบคอหลานเอาไม้ฟาดจนตายเลยเหรอ
ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วก็ต้องโดนเรื่องซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยค่ะ
ก็นำตัวลุงโฮงเนี่ยคุมขังต่อศาลจังหวัดหนองบัวลำพูเช้าวันนี้ด้วยนะคะ